ภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ เพราะโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นขยะค่ะ
วันนี้ชมพู่จะพาไปดูงานศิลปะนะคะ จากศิลปินที่เขามีการสร้างสรรค์ผลงานจากขยะค่ะคุณผู้ชม
ทำให้เห็นความสำคัญในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าจากขยะ
และที่สำคัญค่ะตระหนักให้เห็นความสำคัญก่อนทิ้งขยะเสมอด้วย
นี่คือบรรยากาศที่บริเวณลานกิจกรรมวันสยามนะคะ
มีการจัดแสดงงานศิลปะจากศิลปินที่มีการเปลี่ยนขยะให้กลับมามีคุณค่า
มีการจัดการขยะอย่างเหมาะสมแล้วก็เกิดประโยชน์ภายใต้สโลแกน
เพราะโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นขยะ
งานศิลปินสุดสร้างสรรค์นี้นะคะคือหาซื้อไม่ได้เลย
และที่สำคัญคือหลายคนอาจจะมองว่าขยะบางชิ้นเป็นขยะไร้ค่า
แต่ขยะไร้ค่าเหล่านี้ค่ะถูกนำมาสร้างสรรค์ผลงานโดยศิลปินสายยั่งยืน
เป็นผลงานของคุณก๊อตจิรายุดารานักแสดงชายนะคะ
เขามีการนำบทละครโทรทัศน์ที่ตัวเองเนี่ยแสดงละคร
จากนั้นก็มาสร้างเป็นพื้นผิวจิตกรรม
ด้วยกระดาษบทละครอย่างสวยงามแบบนี้
กลายเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับขยะด้วย
นอกจากนี้นะคะยังมีผลงานอีกหลากหลายไม่ใช่แค่คุณก๊อตจิรายุ
มีผลงานจากศิลปินทั้งคุณเอ๋คุณปรัชญาคุณเอกทองประเสริฐ
คุณโด่งพงศทัศน์คุณปฏิพัฒน์คุณเหมียวและคุณพิม
นี่คือความสวยงามของศิลปะที่ทำมาจากขยะ
ขณะเดียวกันค่ะงานศิลปะของศิลปินแต่ละคนนั้น
ก็จะมีความแตกต่างกันไปมีที่มาที่ไปแตกต่างกัน
แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือเป็นการนำขยะกลับมาสร้างสรรค์ผลงาน
เพราะศิลปินเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดที่เหมือนกับเป็นขยะ
เพราะว่าเพิ่มมูลค่าได้ ขณะเดียวกันนะคะ
ให้ความสำคัญในการทิ้งค่ะเพราะว่าทุกคนนั้นคือ
อาจจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการทิ้งขยะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตเลย
ไม่ว่าจะเป็นการทิ้งในการเปลี่ยนชีวิตหรือว่าคิดก่อนทิ้งนะคะ
เราอาจจะเปลี่ยนหลายชีวิตได้
บางคนอาจจะทิ้งเพื่อสร้างชีวิตทิ้งเพื่อปลูกชีวิต
หรืออาจจะทิ้งเพื่อช่วยชีวิตหรือจะทิ้งชีวิตไปกับขยะ
ต้องคิดก่อนทิ้งนะคะเพราะว่าโลกนี้แล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี้ย
อยู่ที่มือของทุกคนในการทิ้งขยะค่ะ